วันนี้มีลูกสาวของในชุนใจทัศน์นะฮะซึ่ง ไปเสียชีวิต
ถูกเผาในไร่อ้อยที่ตำบลบุงค้าอำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร
มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมเรื่องคดีนะครับ
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยบอกว่า พ่อเนี่ยหายไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้า
แล้วไปพบโครงกระดูกของพ่อในไร่อ้อยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แต่คดีไม่คืบหน้านะฮะก็เลยต้องร้องขอความเป็นธรรมต่อรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารนะครับ
เพราะว่าทางครอบครัวเชื่อว่าคนก่อเหตุเป็นผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้าน
แล้วก็ ค้าของผิดกฎหมายด้วย ซึ่งเปิดร้านขายของอยู่ในพื้นที่ก่อนเกิดเหตุ
ลูกสาวบอกว่าเห็นพ่อกับคนคนนี้มีปากเสียงกันในการทวงเงินสี่ร้อยบาท
ที่พ่อติดค้างเงินค่าสุราไว้
โดยพ่อมีปากเสียงกับคู่กรณีอย่างรุนแรง
หลังเกิดเหตุหนึ่งสัปดาห์ยังบอกกับตัวเองว่าพ่อมีปากเสียงกับคู่กรณี
ครอบครัวก็เลยมั่นใจว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้
ต้องก่อเหตุฆ่าแล้วก็เผาพ่อเอาไปทิ้งไว้ในไร่อ้อย
แต่ทีนี้คดีมันไม่คืบหน้า
หายไปตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้า
พบศพเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
นางสาวสุกัญญาใจทัศน์ อายุสามสิบสองปีนะครับ
เป็นชาวบ้านจากยะโสธรนะฮะลูกสาวของผู้ตายนะครับ
วันนี้ก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้ไปพูดคุยไปสอบถามด้วยนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าพ่อของเธอไม่เคยขัดแย้ง

ก่อนเกิดเหตุมีเรื่องทะเลาะกับคนในระแวกบ้าน
จากสาเหตุเรื่องยืมเงินกันสี่ร้อยบาท
เมื่อถูกทวงถามพ่อปฏิเสธไม่มีเงินจ่าย

ครั้งสุดท้ายรุนแรงถึงขั้นด่าทอบุพการีกัน
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นพ่ออีกเลย
ไม่สามารถติดต่อพ่อได้อีกเลย

พอมีเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้าน
แล้วพ่อก็คือไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แค่มีกับเขาวันนั้น
แล้วทีนี้สองสามวันต่อมา
ก็คือพ่อก็เจอรอยเท้าอยู่บนเถียงนา

ที่อยู่ใกล้กันก็ได้ยินที่พ่อทะเลาะกับเขา
จนมีคนหนึ่งแม่คนหนึ่งมาดึงพ่อออกไปเลยนะ

มีอารมณ์แต่แบบแต่ไม่ถึงกับลงไม้ลงมือค่ะค่ะ
แล้วมีแม่คนอยู่ตรงข้ามบ้าน

เหมือนเหมือนที่ทะเลาะกันวันนั้นเขาโกรธมากค่ะ

แต่ทางเราก็คือไม่ได้เอกใจว่าพ่อจะหายไปอย่างนี้ค่ะ
ก็คือพอค้างค่าเหล้าแล้วจะไปจ่ายเขา
แค่จ่ายก่อนสองร้อยค่ะ

เราถึงสงสัยตัวบุคคลนี้ครับเพราะว่าพ่อก็บอกไว้อยู่แล้วว่า

พ่อไม่ได้มีเรื่องกับใครค่ะ

มีคนจะมาจ้องทำร้ายแกอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็เลยพาลูกสาวของผู้ตายมาร้องขอความเป็นธรรม
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

เธอก็เอาข้อมูลผู้ต้องสงสัยไปให้กับตำรวจ

ซึ่งก่อนพ่อหายไปเคยเห็นรอยรองเท้าผ้าใบ
ของคนปริศนาประมาณสามคน

แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจ

ส่วนตัวเชื่อว่ากระดูกของพ่อที่พบเป็นการจัดฉาก
เนื่องจากจุดที่พบเป็นทุ่งนา

ซึ่งจะไม่ประกอบพิธีชาปนกิจศพพ่อ
จนกว่าจะจับผู้ร้ายที่ฆ่าพ่อได้
ก็ดำเนินคดีให้นะคะแต่มันไม่คืบหน้าครั้งแรกก็บอกว่าถ้าเจอศพ

ติดตามคดีนี้มันจะง่ายในการ
มีความคืบหน้าอะไรไหมคะเขาบอกว่ามัน

นะไม่ได้มีพยานทั้งทั้งที่ชาวบ้านเนี่ย

ก็ไม่สามารถทำคดีได้แต่ตอนนี้พบศพเจอกระดูกแล้ว
แต่คดีก็ยังไม่คืบรวมถึงบุคคลต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับ
ผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นซึ่งผัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายหลายอย่าง
ก็ยังไม่ถูกดำเนินคดีจึงอยากเรียกร้อง
ให้เร่งคลี่คลายจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
คืออย่างแรกเลยคดีนี้เป็นคดียาก
เป็นคดีฆาตกรรมอำพลางและมีความสลับซับซ้อน
ท้องที่ไม่น่าจะมีศักยภาพทำคดีนี้ได้
เลยต้องมาที่ส่วนกลางมาที่ตรให้ตรมีคำสั่งตั้งชุด

คดีนี้เกิดมาแล้วแปดเดือนแต่ในที่ผ่านมาเนี่ยหลายคดีที่ทางตรสั่งการ
ก็สามารถดำเนินคดีกับคนร้ายได้แม้ไม่ได้มีประจักษ์พยานขนาดฆ่าก็ตาม
คาดหวังในคดีนี้เช่นกัน
แล้วก่อนอันนี้เราได้ตรวจสอบที่พื้นที่ไหมครับเอ๊ะทำไมมันแปดเดือนผ่านมันไม่มีความ
มองว่าเขาคงทำแหละแต่ว่าศักยภาพแต่ละท้องที่ไม่เท่ากัน
แล้วคดีนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันคือฆาตกรรมอำพลางซึ่งมันยาก
มันยากแล้วพอมันยากเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะทำไม่ได้
ขอให้ตั้งชุดสืบสวนที่เป็นมือเก่งของในในพื้นที่ในในภาคเนี่ย
เข้ามาร่วมการสืบสวนคดีนี้เพื่อหาคนกระทำความผิดให้ได้
เพราะดูจากสภาพแล้วคงไม่ได้หกล้มแล้วเสียชีวิตเองต้องเอาให้กระจ่าง
เพราะว่าในพื้นที่เขาเนี่ยเป็นบ้านนอกเลยนะบ้านนอกนี่คือมัน
ถ้าเกิดคนตายแล้วดำเนินคดีกับใครไม่ได้
ประชาชนในพื้นที่จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
การมายื่นหนังสือเรียกร้องขอความเป็นธรรมในครั้งนี้นะครับ
เร่งรัดคดีติดตามตัวผู้ทำผิดมาดำเนินคดี
เพราะว่าแจ้งความไว้ที่สพเริงนกทาแต่คดีไม่คืบหน้า
ทีนี้เราก็เลยส่งนักข่าวของเราอีกทีมนึงนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่หมู่สิบเจ็ด
บ้านน้อมเกล้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ก็ไปเจอกับนางสาวขวัญตาใจทัศน์ลูกสาวของผู้ตายนะคะ
ก็เล่าทั้งน้ำตาเลยว่าช่วงวันเกิดเหตุก่อนที่พ่อจะออกจากบ้าน
แล้วก็หายตัวไปในตอนเช้าพ่อบอกกับทุกคนในบ้านคือพูดกลางวงข้าวเลย
ถ้าพ่อเป็นอะไรขึ้นมาแปลว่าคนคนนี้เป็นคนทำนะ
พ่อพูดแบบนี้ค่ะแล้วก็หายตัวไปในวันที่พูดเลยค่ะ
ลูกสาวก็เลยบอกว่ามั่นใจว่าคนที่พ่อพูดถึงเป็นคนลงมือฆ่าพ่อของเธอจริง
เนื่องจากว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเป็นคนมีอิทธิพล
ก็เลยไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานให้กับครอบครัวของเธอเพื่อจะไปจับกลุ่มคนร้าย
ข้าวเช้ากันเนอะค่ะพ่อก็เลยพูดบอกว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไปหรือไม่เห็นพ่อแล้วถ้าพ่อไปไม่กลับมาแสดงว่าเขาเป็นคนทำ

ถ้าพ่อไม่พ่อไม่ทะเลาะกับเขาพ่อก็ยังมีชีวิตอยู่
เขาไม่น่าทำกับพ่อหนูแบบนี้
เนี่ยค่ะลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าปกติพ่อเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ
ไปทำไร่ทำนาไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใคร
ขี่จักรยานไปแต่เช้าตกเย็นก็กลับบ้านไม่เคยไปที่อื่นเลย
แต่ถ้าวันไหนกินเหล้าก็โวยวายซึ่งคนในหมู่บ้านก็ไม่ถือสาหรอก

ส่วนภรรยาของผู้ตายค่ะนางใหม่ใจทัศน์ก็บอกว่า
สามีของเธอปกติไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร
แต่ถ้าเมาก็เป็นคนพูดจาแรงแทงใจดำอะไรแบบนี้นะ
ก็เลยคิดว่าคนที่มาทำร้ายอาจจะเจ็บแค้นเรื่องคำพูดหรือเปล่านะคะ กับหมู่กับพวกนี่สิดีเออกับเพื่อนบ้านเพิ่นหยังนี่แต่ว่าคันเราเมานี่
เราเราเว้าบ่ฮู้ภาษาเลยเราสิเว้าแบบหายแบบหยัง เออโมโหแบบให้คนถ้าเราเดือดนี่ไผเราสิเปิดเออใส่เลยอย่างขี้ร้ายก็จับคนร้ายมาลงโทษมาขอขมาพ่อนี่แม่ก็ภูมิใจ
ต่อมาค่ะทีมข่าวของเราก็ไปอีกสองจุดนะคะคุณผู้ชม
จุดแรกก็คือที่กระท่อมของผู้ตายค่ะ
ที่ผู้ตายมักจะไปอยู่เวลาที่ออกไปทำนานะคะครับ
ก่อนหายตัวไป ผู้ตายเคยเล่าว่า
มีรอยเท้าเป็นรอยรองเท้าผ้าใบของคนสองสามคนเลยนะขึ้นไปบนบ้าน
ซึ่งทางครอบครัวก็คาดว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะตามล่าหาตัวอยู่
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ทีมข่าวของเราไปก็คือจุดที่เจอโครงกระดูกและชิ้นส่วนต่างของผู้ตายค่ะ
ไปเจอในไร่อ้อยในเขตบ้านน้อมกล้าวตำบลบุงคล้าอำเภอเริงนกทา
ห่างจากบ้านผู้ตายไปสามกิโลนะคะ
นักข่าวของเราบอกว่าสองจุดนี้ค่ะที่กระท่อมของผู้ตายกับจุดที่พบโครงกระดูกเนี่ยนะมันไกลกัน
ทางครอบครัวของผู้ตายก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะฆ่าแล้วก็อุ้มไป โยนชิ้นส่วนทิ้งที่ตรงนี้
เพราะว่าทางครอบครัวยืนยันว่าผู้ตายไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาที่ไร่อ้อยตรงนี้เลย
ทำไมถึงมาพบโครงกระดูกที่ไร่อ้อยตรงนี้ล่ะ แล้วชิ้นส่วนที่พบเนี่ยมันกระจัดกระจายด้วย
ไม่ได้กองอยู่รวมกันในที่เดียวอะค่ะ
ตัวตัวนี้นั่นศีรษะ ตัวนั่นแขน แล้วเข้าไปตัวในในน่ะ มันเป็นเสื้อผ้าเข็มกัด

แต่ว่าฆ่าตายแล้วแต่ถ้าไปฝังอยู่ที่ไหนก็ยั่นคนลูกก็เลยเอาลงแช่น้ำที่ไหนแหละ
ถ้าชิ้นส่วนที่มันเน่ามันอะไรเขาก็ขึ้นมาหวานตัวนี้มันลุก
เจ้าของสวนอ้อยนี่แหละ เขาไปบอก เขาไปบอกกัน เจ้าของที่ร้องทุกข์นี่

เขามาตัดอ้อยตัดตีหน้ากระดานเข้าไปแล้วเห็นกระดูกศีรษะ
เขาว่าคนหนึ่งแล้วว่าโอ้นี่ปืน
ปืนก็แม่นเขาว่าแนวนี้
ส่วนความคืบหน้าเรื่องคดีนะครับ
เรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องในคดีนะครับเพื่อกำชับเร่งรัด ในการสืบสวนหาสาเหตุการตายของนายชุนใจทัศน์นะครับ
พลตมตรีพินโยบอกว่าหลังจากลูกสาวของนายชุนเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสพเลิงนกทา
ว่าในชุนหายออกจากบ้านพักไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่ช่วงเที่ยงของยี่สิบเจ็ดกันยายน
สองห้าหกหนึ่ง ชุดสืบสวนสพเลิงนกทาก็ลงพื้นที่ออกสืบสวนหาเบาะแส เกี่ยวกับการหายตัวไปแต่ไม่พบเบาะแสนะฮะ
จนกระทั่งเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม มีผู้ไปพบเศษชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ถูกไฟเผาอยู่ในป่าอ้อยท้ายหมู่บ้าน
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เก็บชิ้นส่วนกระดูกที่พบไปพิสูจน์ตามขั้นตอน
ผลการตรวจดีเอนเอยืนยันว่าตรงกับลูกสาวของในชุนจึงเชื่อว่ากระดูกที่พบน่าจะเป็นกระดูกของในชุน
แต่ตำรวจก็ยังไม่สามารถหาสาเหตุการตายได้เนื่องจากพบเพียงชิ้นส่วนกระดูกบางส่วนเท่านั้น
และระยะเวลาก็ค่อนข้างนานจากที่หายตัวไปจนมาพบกระดูกนะครับ
จึงค่อนข้างยากที่จะตรวจพิสูจน์ยืนยันได้ว่าในชุนเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นยังไม่มีพยานหลักฐานที่สามารถระบุได้แน่ชัดถึงสาเหตุการตายของในชุนนะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็ยังแจ้งข้อหาอะไรกับใครไม่ได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยะโสธรนะครับ
ก็สั่งให้ชุดสืบสวนของจังหวัดแล้วก็ของสพเริงนกทาไปเร่งหาสาเหตุการตายโดยเร็วที่สุดนะครับ
เบื้องต้นตำรวจได้รับทำเป็นสำนวนชนะสูตรไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวพอผลชนสูตรออกมาแน่ชัดแล้วเนี่ยก็จะค่อยว่ากันต่อในชั้นต่อไปทางคดีอาญาครับ ค่ะอืม
เดี๋ยวตามให้ต่อนะคะเพิ่งมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญไปด้วยเหตุการณ์นี้นะคะ